อีกหนึ่งเหตุระทึกนะคะ ทหารค่ะแอบสะกดรอยตามภรรยาที่แอบเข้าโรงแรมม่านรูดกับผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อดังย่านสุราษฎร์ธานีนะคะ
พอเข้าไปปุ๊บถูกกลับถูกยิงสวนกลับแบบนี้ค่ะ แล้วก็เจอกันอยู่อยู่ในห้องด้วยกันจริง ๆ แล้วก็แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบด้วยค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในตำบลมะขามเตี้ยที่ห้องพักหมายเลขสิบหกมีสภาพกลอนประตูพังเสียหายแล้วก็พบหัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งจากการสอบถามคนเฝ้าโรงแรมนะคะ ทราบว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ ได้มีรถกระบะสี่ประตู พาผู้หญิงมาเปิดห้องพัก แล้วก็ช่วงเย็นค่ะมีรถเก๋งมาจอดที่หน้าห้อง
หลังจากนั้นชายแต่งกายชุดทหารครึ่งท่อนก็ได้เดินเข้าไปหลังม่านก่อนได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดและชายคนดังกล่าวก็ได้วิ่งออกมารีบขับรถออกไป
จากนั้นผู้เช่าห้องทั้งชายและหญิงนะคะก็วิ่งออกมาขึ้นรถขับออกไปจากโรงแรมเช่นเดียวกัน
ซึ่งจากแนวทางการสอบสวนทราบว่าผู้ที่บุกรุกเข้าไปเนี่ยเป็นทหารนะคะ เนื่องจากรู้ระแคะระคายมาระยะหนึ่งว่าภรรยาของตนที่อยู่กินกันแล้วก็มีบุตรด้วยกัน แอบมีความสัมพันธ์กับรองผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ได้สะกดรอยตามไปที่โรงแรมม่านรูด โดยก็ถีบประตูเข้าไปนะคะ พบทั้งคู่
ด้วยกันจริงๆ แต่ว่าถูกยิงสวนกระสุนเฉี่ยวแขนซ้าย จึงรีบวิ่งหนีออกมา และเข้าแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ให้เข้าตรวจสอบค่ะ ด้านตำรวจนะคะก็เร่งตามตัวรองผู้อำนวยการมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ